สำหรับข้อเสนอให้ชาวนาปลูกพืชชนิดอื่นทดแทนการทำข้าวนาปรังครับ
ซึ่งเรื่องนี้สมาคมชาวนาบอกว่าอยากจะให้ภาครัฐเปิดเวที
เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากชาวนาในพื้นที่ค่ะ

มีแนวทางในการจ่ายเงินสนับสนุนให้กับชาวนา ยี่สิบสอง จังหวัด
รุ่มน้ำเจ้าพระยาครอบครัวละ หนึ่งหมื่น บาท
เพื่อไปปลูกพืชชนิดอื่นแทนการทำนาปรังนะคะ
นายคณิตลิขิตวิทยากุลรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรบอกว่า
มีมาตรการจูงใจเกษตรกรในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ยี่สิบสอง จังหวัด
ครอบคลุมพื้นที่ สามแสนไร่ หกหมื่น ครัวเรือน
ให้ลดการทำนาปรังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ลง
โดยให้ไปปลูกพืชที่หลากหลาย
ตามแผนยุทธศาสตร์ข้าวครบวงจร
เพื่อรักษาระดับราคาไม่ให้ตกต่ำ
เกษตรกรที่ต้องการจะปรับเปลี่ยนปลูกพืชชนิดอื่น
ก็จะได้รับเงินสนับสนุนค่าใช้จ่าย
ปัจจัยการผลิตไร่ละ สองพัน บาทไม่เกิน ห้า ไร่
หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนค่ะ
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่จากกรมส่งเสริมการเกษตร
ช่วยแนะนำการปลูกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่
เช่นข้าวโพดหวานถั่วเขียวเป็นต้นนะคะ

รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรยืนยันว่า
จะจ่ายให้กับชาวนาที่มีเอกสารสิทธิ์เท่านั้น
กรณีที่เช่าที่ทำกินจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่ะ

ว่าขณะนี้เราต้องมองถึงเรื่องความเป็นเจ้าของนะครับ
หัวหน้าเราต้องการลดพื้นที่

ไม่งั้นทุกคนก็บอกว่าเช่าเช่ามานะครับ

เราต้องการให้ให้ชาวนาจริงที่มีพื้นที่นะครับ
สามารถที่จะลดลดไอ้รอบได้โดยตรงนะครับ

แล้วก็มีเป็นพื้นที่มีเอกสารสิทธิ์ของตัวเองนะครับ
ส่วนการจ่ายเงินจะเริ่มจ่ายเงินในเดือนพฤศจิกายนนะคะ
โดยชาวนาต้องลงทุนไปเปลี่ยนการปลูกพืชอื่นก่อน

จากนั้นก็จะมีการตรวจสอบตามขั้นตอน
แล้วถึงจะอนุมัติจ่ายเงินให้ภายในสามวันหลังมีการตรวจสอบ
ขณะที่นายระวีรุ่งเรืองนายกสมาคมเครือข่ายชาวนาไทย
เรียกร้องให้ภาครัฐลงพื้นที่สอบถามความเห็นของเกษตรกรในพื้นที่
ด้วยการจัดเวทีรับฟังความเห็นทั้ง ยี่สิบสอง จังหวัด
ว่าต้องการปลูกพืชชนิดใดให้เหมาะสมกับพื้นที่
โดยต้องเร่งให้เสร็จก่อนที่จะเริ่มฤดูการทำนาปรัง
ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ